ผมขอขอบคุณ ประธานสภานิติบัญญัติ
คุณที่กรุณานึกถึงผมแล้วก็ชวนผมมาที่นี่ในวันนี้
เมื่อกี้ผมฟัง ประธานสภานิติบัญญัติและคุณพิชิตพูด
ในสาระที่น่าสนใจมาก
ถ้า คราวนี้จะแก้ไขพระไม่มาจะไขขึ้น เราสามารถที่จะ ก็รู้แล้วต้องดี ทำตามที่ท่านทั้งสอง เพียงแต่เอ่ยออกมาเนี่ย ได้
ก็จะเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งของการ สัมมนาในวันนี้
ผมดีใจที่ สภานิติบัญญัติ กรุณา นึกถึงว่า ศาสนา จะช่วย ในการ ปราบปรามและป้องกันการทุจริต ในชาติบ้านเมืองของเรา
จึงได้ เชิญผู้มี ผู้แทนศาสนาต่างๆมาร่วมสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ศาสนาไม่ใช่ยาวิเศษหรอกครับ
แต่ศาสนาเป็นสิ่งวิเศษ เป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยเจ้าหน้าที่โดยตรง
ที่มีหน้าที่ป้องกัน และ ยับยั้งการทุจริต ประพฤติมิชอบในบ้านเมืองของเราได้
อย่าง พวกเราถ้าสนใจ เรื่องการทุจริตประพฤติ
ชอบ อย่าง ด็อกเตอร์คณะรัฐศาสตร์จากจุฬาจากธรรมศาสตร์

แม้แต่ว่าได้ที่ดีขึ้น แต่คะแนนก็เท่าเดิม
เรื่องนี้ ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับศาสนาหรอกครับ
แต่ผมว่าศาสนาทั้งห้าศาสนาเนี่ย
จะเป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้คนเข้าใจว่า
การฉ้อฉลโกง ชาติบ้านเมือง เป็นบาป เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ
เป็นสิ่งที่ต้องละเลย

เข้าใจว่า การโกง เป็นสิ่งที่น่าอับอาย
ประเทศของเรามีการโกงค่อนข้างเป็นมีระดับสูง
และผมคิดว่า พวกเราต้องอาย อับอายขายหน้า ชาติอื่นว่า ชาติเราเป็นชาติขี้โกง
ซึ่งเป็นคำที่ไม่ไพเราะเลยสำหรับพวกเรา
แล้วผมพูดว่า ชาติชาติเราเป็นชาติขี้โกง
ก็ต้องถือว่าเป็นความสำคัญมากที่เราจะ ลบล้างสิ่งเหล่านั้นให้หมดจาก คนอื่นก็มาว่าเราให้ได้
หรืออย่างน้อยก็ให้ลดลงทุกปีทุกปีทุกปี
ในการสัมมนาครั้งนี้มีผู้แทนของศาสนาทั้งห้าศาสนาในชาติบ้านเมืองของเรา มาร่วมด้วยนะครับ
ผมก็หวังว่าท่านทั้งหลาย รักชาติ รักศาสนา เทิดทูนศาสนา เหมือนอย่างที่ผม
รักชาติไทยรักศาสนาพุทธ ศาสนาทั้งสี่ศาสนาก็คงมีความรู้สึกเหมือนเหมือนกัน
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะคิดว่าศาสนาจะช่วยอบรมสั่งสอน
บ่งบอกถึงความเลวร้ายของการโกง

ให้คนได้รู้กันว่า มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุด
ผมเคยพูดเสมอว่า ปัญหาที่เลวร้ายที่สุดในชาติบ้านเมืองเราของเราก็คือการโกง
การโกงชาติของคุณเอง

การโกงนี่ไม่ใช่เพิ่งมีนะครับ มีมาหลายปีแล้ว
ถ้าเราไปดูตัวเลขที่เขา นำมาศึกษากันนะ
จะเห็นว่าประเทศเราเนี่ย
ค่อนข้างปราบปรามการโกงได้ช้า
ช้าจนคิดว่า ถ้าขืนช้าอย่างนี้ตลอดไปก็
จะทำให้บ้านเมืองของเราแย่ลง
เพราะฉะนั้นผมดีใจมากที่ศาสนาทั้งห้าศาสนา
ได้ร่วมมือกันคิด ร่วมมือกันช่วย
ผมคิดว่าศาสนาก็เป็น
ภาคส่วนหนึ่งที่
ผมไปพูดที่ไหน ผมก็พยายามใช้คำว่า
ผมก็ยังพูดอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ยังพูดอยู่
ถึงแม้ว่าไม่ค่อยติดตลาดเท่าไหร่
แต่ผมคิดว่า ชาติกำลัง ชาติของเรากำลังถูกกำลังถูกปล้น โดยคนในชาติของเราเอง
ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก
และก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากที่สุด
ผมขอกล่าวซ้ำอีกทีนะครับ
ว่าผมดีใจ
ที่สภานิติบัญญัติได้คิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ผมดีใจที่ท่านทั้งหลายให้ความร่วมมือ
และด้วยความร่วมมือของท่านทั้งหลายเนี่ย

จะเป็นกลไกในการที่จะทำให้การปล้นชาติของบ้านของเราลดน้อยลง
สิ่งที่ผม มักจะอ้างเสมอว่า
การประพฤติปฏิบัติ ไม่โกงเนี่ยต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
ถ้าตัวเราไม่โกง ครอบครัวเราไม่โกง
องค์กรที่เราสังกัดไม่โกง ศาสนาก็จะเข้าไปช่วยได้
เอ่อ เมื่อกี้ผม พูดไปแล้วว่าต้องเริ่มต้นแต่ตัวเราก่อน
แต่โดยรวมเราต้องเริ่มที่เด็กๆก่อนนะ

มีเด็กซะด้วย มีแต่ผู้ใหญ่
ถ้าเราเริ่มนั้นนะ บอกเด็กว่า
การโกงเนี่ยมันเลวเหลวไหลมาก
ให้เขารู้ตั้งแต่เกิดมาหรือตั้งแต่อยู่ในท้อง
จะพูดกับคนเด็กในท้องได้หรือเปล่า

นั้นว่า เกิดมาต้องไม่โกง
แล้วการโกง โดยปกติธรรมดาก็ มันย่อมมี
แต่การโกงชาตินี้ จะปล่อยให้มีไม่ได้
ครับ นั่นคือ ส่วนสำคัญ
ส่วนหนึ่งที่ผม ขออนุญาตเรียนไว้ในที่นี้
มีอีกประการหนึ่งคือเรื่องจริยธรรมและคุณธรรม
ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราจำเป็นจะต้อง ฝังไว้ในตัวเอง
ฝังในเพื่อนร่วมงาน ฝังไว้ในความรู้สึกของคนในชาติ
ธรรมาภิบาลก็เป็นอีกคำหนึ่ง ที่เราจะต้องพูดถึง
แล้วก็ฝังไว้ในทุกภาคส่วนของเรา
ขอ อนุญาต พูดสั้นๆแต่เพียงแค่นี้นะครับ
ผมขอกล่าวซ้ำอีกทีว่า ผมภูมิใจมากที่ศาสนาทั้งห้าศาสนา

เพื่อปราบปรามการโกง ในชาติบ้านเมืองของเรา
ขอพูดซ้ำอีกว่า ศาสนาไม่ใช่ยาวิเศษ
แต่ศาสนาเป็นสิ่งวิเศษ ที่จะทำคนให้เป็นคน
ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่กรุณาฟัง
แล้วก็ ขออำนวยพรให้การสัมมนาครั้งนี้ประสบผลสำเร็จ